ขึ้นไปบนรถกระเช้าแล้วจะไปตัดแต่งกิ่งต้นไม้ริมถนน
เสียชีวิตคาต้นไม้เลยนะคะเนี่ยเป็นภาพสลดที่เกิดขึ้นนะคะ
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าจังหวัดนครนายกก็ต้องนำรถกระเช้า
มาตัดกระแสไฟฟ้าแรงสูงก่อนที่จะช่วยนำร่างของผู้เสียชีวิตลงมา
เพราะเกรงว่าคนที่ขึ้นไปช่วยเนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้รับผลกระทบ
เพราะตอนนั้นยังมีกระแสไฟฟ้าอยู่ด้วยนะคะอาจจะไปช็อตคนอื่นอีก
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าซอยบ้านดง
เมืองนครนายกนะคะ ผู้เสียชีวิตก็คือชื่อว่านายมนัสแดงสิริอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คุณผู้ชมใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงสีดำนะคะเป็นช่างตัดแต่งกิ่งไม้เสียชีวิตคาอยู่บนต้นไม้สภาพขาเนี่ยพาดอยู่บนต้นไม้ลำตัวเนี่ยห้อยโหนลงมานะคะทีนี้แม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยหลังจากที่ทราบข่าวก็รีบเดิน
ทางมาที่จุดเกิดเหตุพอเห็นสภาพศพลูกชายเท่านั้นแหละค่ะ
โฮเลยนะคะร้องไห้เป็นลมช็อกหมดสติค่ะ
กู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นกันไปนะคะ
ทีนี้เราไปถามนายสมศักดิ์แทร่เตียวอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าทั้งสองคนเป็นผู้รับเหมาตัดแต่งกิ่งไม้
ขณะเกิดเหตุผู้เสียชีวิตกำลังตัดแต่งกิ่งไม้
โดยเอาเชือกผูกกิ่งไม้เพื่อบังคับทิศทาง
ไม่ให้กิ่งไม้ที่กำลังจะตัดตกลงไปใส่บ้านของชาวบ้าน
ต้องผูกไว้นะฮะ ใช่ค่ะโดยใช้เลื่อยเนี่ยเลื่อยยนตัดกิ่งไม้
ระหว่างนั้นเกิดลมแรงค่ะลมแรงกิ่งไม้เนี่ยไปถูกสายไฟฟ้า
แรงสูงที่ห่างไปสักประมาณ สองถึงสาม เมตร
ทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตช็อตนายมณัฐจนกระทั่งเสียชีวิต
ตอนนั้นเรารู้ไหมครับว่ามันพาดกับสายไฟอยู่อะครับ มันไม่ได้พลาดมันไม้มันเอ็นอยู่ทางบ้านเขา เออ เออ แต่พอตัดขาดปั๊บไม้มันตีหวนกลับ มาเออตีกลับย้อนกลับไปหาสายไฟไม้ไม่ได้อยู่ทางสายไฟ มันอยู่อ๋อคือตอนนั้น ไม่โดนสายไฟ ใช่ไหมครับ อืมตีกลับไปโดนสายไฟ ครับ
มุมบ้านทีนี้ลมมันแรงช่วงนั้นอะ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักประมาณสิบโมงเช้า

ตอนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือยังไม่สามารถช่วยได้
เพราะว่ายังมีเรื่องของกระแสไฟฟ้าอยู่

ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าของนครนายกนำรถเคนมาตัดกระแสไฟฟ้านะคะ
หลังจากที่ตัดกระแสไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วอาสากู้ภัยค่ะก็สามารถลำเลียงศพผู้เสียชีวิตเนี่ยลงมาได้
ก่อนที่จะส่งไปที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์นะคะ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ